เท่าที่ผมฟังดูเนี่ยมันก็มีเรื่องของคดีใช่ไหมครับ
เห็นบอกว่าความจริงตำรวจก็ตามตามตัวเจอใช่ไหม

แล้วก็ไปไปคุมขังระหว่างฝากขังดำเนินคดีอยู่

คือคือคือจากเรื่องที่ทางมูลนิธิดาวเหนือเนี่ย
แจ้งมาบังเอิญช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุดพอดีนะครับ
ผมได้กลับเรียนท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ท่านก็บอกว่าเราต้องช่วยเหลือก่อนนะครับ
เรื่องขั้นตอนการยื่นเรื่องอะไรของทางปกติเนี่ย

แต่ว่าผมก็รีบประสานแล้วก็รีบดำเนินการ
เพราะว่าทราบว่าคุณยายเองเครียดมากนะครับ
เราก็ต้องการข้อมูลจากทาง
โดยตรงก็เลยประสานไปทางท่านผู้การจังหวัดด้วย
แล้วก็ภูมิกับ สพพระพุทธบาท
ต่อเนื่องกันบังเอิญว่าเคสนี้มันมี
มันมีมันมีการก่อเหตุเอาไว้สองท้องที่

แต่ว่ากรณีไปกดเงินเนี่ยขออนุญาตบอกตัวเลขตรงไปชัด
ก็คือ สองร้อยแปดสิบห้า ครั้งนะครับ
สองร้อยแปดสิบห้า ครั้งเนี่ยในการกดเงินไปนะครับ
แล้วก็จำนวนเงินเนี่ย ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท โอ้โห
ต้องบอกว่าตัวเลขที่มาเนี่ยคือตัวเลขของการกดไปจนเกลี้ยงเลยนะครับ
ประกอบกับในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สี่ มกรา
นั่นก็คือการก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยเป็นการกดเงิน
ดังนั้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อหาเรื่องของการลักทรัพย์ในเวลากลางคืน นะครับ ครับ
แล้วก็รับของโจร นะครับก็มีที่ต้องดำเนินคดีในส่วนนี้เนี่ยทางสภ.พุทธบาทเขาได้ดำเนินการ
ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ก็เป็นการที่นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขัง

ถูกต้องครับพอฝากขังแล้วเนี่ยบังเอิญกฎหมายเรากำหนดไว้ว่าประมาณสี่ฝากซึ่งก็คือ สี่สิบแปดวัน
ไม่ใช่ว่าเขาได้รับการประกันตัวแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาติดคุกแค่นี้
แล้วจบแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ครับหนังเรื่องนี้ซีรีส์ยาว นะครับ
นั่นหมายความว่าอะไรสองร้อยแปดสิบห้าครั้งเนี่ย ดูดูเบาๆแล้วก็ประมาณสักหกร้อยกว่าปีเท่านั้นแหละ นะครับดังนั้น อ่า อุ้ย
คือคือเราฟ้องไปแบบต่างกรรมต่างวาระ อ่าถูกต้องครับ
คุณไปกดเงินครั้งหนึ่งก็ก็หนึ่งคดี หนึ่งกรัมหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมสองร้อยแปดสิบห้าครั้ง หกร้อยกว่าปี หนึ่งกรัม ครับ ครับ
ผมได้คุยกับทางเจ้าที่ตำรวจต่อไปว่า
นอกจากนี้ให้ติดตามเอาทรัพย์คืนคุณยาย
เอาล่ะวันนี้ ได้ข้อสรุปว่าก็ได้รถยนต์เนี่ยมาแล้วหนึ่งคัน
นะครับแล้วในเวลานี้เนี่ยสอบเส้นทางการเงินอยู่
ใครที่เกี่ยวข้องใครที่วันนี้รับเงินโอนไปกับ ผู้ต้องหารายนี้ นะครับ ครับ
รีบนำเงินมาคืนเจ้าที่ตำรวจซะนะครับ
ฉะนั้นท่านก็จะโดนข้อหาเรื่องของการรับของโจรนะครับ
หรือในกรณีที่ มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ประสานเจ้าที่ตำรวจเอาผิดทุกราย
ตอนนี้ก็ขอให้ไว้ใจเจ้าที่ตำรวจ
ทีนี้คุณยายก็กังวลอีกบอกว่า เกรงไม่ได้รับความปลอดภัย นะครับอืม
ผมก็ได้ประสานอีกเหมือนกันกับในเรื่องของเจ้าที่ตำรวจว่า
ท่านต้องลงมาตรวจตราดูแลคุณยายหน่อย
เพราะเนื่องจากว่าคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ
ไม่มีลูกหลานที่จะคอยดูแลนะครับ
ก็จะมีปรากฏเป็นภาพที่ดำเนินการให้ในเรื่องของการ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาดูแลที่บ้านคุณยายแล้ว
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยก็คือในส่วนนี้นะครับ

นี่ใช่ไหมคุณยายครับมีตำรวจมาคอยดูแลที่บ้านอยู่ใช่ไหม

ใช่ครับ ครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านธนกิจประสานไปให้เรียบร้อย

ยังมีถอนเงินสดด้วยนะคะ
อีกสามครั้งที่คุณยายบอกว่าเขียนไว้แค่หนึ่งหมื่น
แต่มีการไปเติมเลขศูนย์เข้าไปอีกสามครั้งค่ะ
เอาใบมาให้เขียนใช่เขียนหมื่นนึงแต่ว่าเติมเลขศูนย์

เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับ
ก็คาดว่าในเร็วนี้เนี่ยอายการก็จะเรียกตัวผู้ต้องหาเนี่ย
นำส่งศาลเพื่อฟ้องเป็นคดี

อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องการติดตามเอาทรัพย์ในเวลานี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขากำลังดูเรื่องเส้นทางการเงินให้อยู่
ว่าใครเกี่ยวข้องบ้างอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมได้ได้เรียนให้ทราบ

ดังนั้นเนี่ยให้คุณยายสบายใจได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ
อย่างน้อยความปลอดภัยคุณยายได้รับแล้วนะครับ
ในเรื่องของตัวทรัพย์สินเองเนี่ย
วันนี้ตำรวจพยายามติดตามให้นะครับ
ผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยแล้วก็ทางหน่วยงานของทาง ศูนย์เรื่องราว
รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะครับ
ภายใต้การกำกับของท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
วันนี้ก็ต้องบอกว่า ทราบว่าคุณยายอายุแปดสิบห้า นะครับ ใช่ครับ
ก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์เนี่ย
วันนี้หัวหน้าศูนย์เนี่ยมารับเรื่องเองเลยในรายการทีวีนะครับ

สักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมารับเรื่องกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทย
รัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง